เป็นคดีฆ่าลุงประเสริฐแล้วก็มีการนำศพไปทิ้งไว้ข้างทางที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ล่าสุดตำรวจรวบตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว
รายนะคะกำลังอยู่ในระหว่างการสอบปากคำและออกหมายจับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตำรวจสภเสวียดนะคะรวบตัวผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยค่ะ
รายที่ร่วมกันก่อเหตุฆ่านายประเสริฐชูทรัพย์อายุหกสิบปี
หรือว่าลุงประเสริฐนะคะเป็นชาวบ้านในพื้นที่
แล้วเขาบอกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นคนที่ผู้เสียชีวิตรู้จักด้วย
ตำรวจก็คุมตัวมาสอบปากคำเครียดตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเลยนะคะ
มีการรวบรวมพยานหลักฐานไปขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วด้วย
เหตุการณ์นี้ถ้าย้อนไปเมื่อช่วงค่ำของ ยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะ
มีคนไปพบศพของนายประเสริฐถูกโยนทิ้งไว้ริมถนนสายควรราวิภาวดีนะคะ
ในพื้นที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราชธานี
สภาพศพมีบาดแผลชะกันที่ศีรษะกระโหลกแตกนะคะ
ตำรวจก็เร่งคลี่คลายคดีนี้จนกระทั่งล่าสุดก็จับตัวผู้ต้องสงสัยได้สองรายนะคะ
ซึ่งคาดว่าคันนี้เป็นรถของคนร้ายที่ใช้ขนศพไปทิ้งนะคะ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินของผู้เสียชีวิตที่ขี่ออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ตำรวจก็เข้าเก็บหลักฐานไว้ใช้ในคดีนะคะ
นอกจากนี้ตำรวจยังยึดแฉลงเหล็กค่ะคุณนัทพงศ์
ยาวประมาณเมตรหนึ่งซึ่งอันนี้เขาคาดว่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ทุบศีรษะของนายประเสริฐ
เพราะว่าด้านหนึ่งของแฉลงเนี่ยมีลักษณะคมลักษณะคล้ายกับบาดแผลที่ศีรษะของผู้ตายนะคะ
ก็คาดว่าภายในวันพรุ่งนี้ค่ะตำรวจจะมีการแถลงข่าวการจับกลุ่มผู้ต้องหา
แล้วก็ดูถึงสาเหตุของการสังหารโหดในครั้งนี้ต่อไปค่ะ